เรียนในโลกโซเชียลค่ะเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันผ่านมา
คุณคิดดูสิตั้งแต่หนึ่งมกราคม เริ่มต้นปีใหม่เลยค่ะ ปีใหม่
กำลังปาร์ตี้กันอยู่บ้านเพื่อน ซึ่งผู้หญิงคนนี้เขาก็ไปจอดรถอยู่ข้างหน้าบ้าน ครับ
ปรากฏว่ามีรถคนมาชนชนรถเพื่อนของเธอ
แล้วรถเพื่อนก็มาชนรถเธออีกรอบนึง
ทีนี้คนที่ก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
แต่จนถึงวันนี้เขายังไม่จ่ายค่าซ่อมรถเลย
ก็เลยร้องเรื่องนี้มาทางเพจค่ะ ครับ
โอ้โห นี่นะคะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ กินเบียร์ ไม่ได้เมา
อุ๊ยแล้วขวดน้ำตาลน้ำตาลที่ตั้งอยู่ตรงที่วางแก้วน้ำข้างนั้นคืออะไรคะ

ใช่เห็นหลักฐานแบบชัดเลยค่ะ
ซึ่งรถคันนี้คันสีดำเนี่ยนะเขาไปชนท้ายรถคันสีขาว
แล้วในข้อความในคลิปนี้นะคะเขาบอกว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
เหตุนานแล้วแต่เคลียร์ไม่ลงตัว
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เข้าสู่ปีใหม่เลย
มกราคมตัวเธอเนี่ยนะมากับเพื่อนเพื่อนเธอเนี่ยเป็นเจ้าของรถคันสีขาว
ก็มาปาร์ตี้ปาร์ตี้ฉลองปีใหม่กันที่บ้านเพื่อนที่จังหวัดตราด
ก็จอดรถไว้หน้าบ้านทีนี้เขาดาวอยู่เนี่ยมันเป็นเสียงโครมโครมมา
เธอก็ตกใจว่ามันเสียงอะไรพอออกมาดูเอ้ารถเก๋งดำเนี่ยมาชนท้ายรถของเพื่อนเธอ
วันนั้นเนี่ยนะคะคู่กรณีเขาไม่ได้หนีค่ะตำรวจก็ต้องวัดแอลกอฮอล์แหละ
คุณผู้ชมขวดเบียร์วางอยู่อย่างนี้ แอลกอฮอลเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ ครับ
ก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีแต่ว่าเรื่องของค่าเสียหายเนี่ย
ตอนแรกคู่กรณีรถสีดำเนี่ยนะเขาก็ยินยอมชดใช้ลงบันทึกต่อหน้าเจ้าพนักงานแล้ว
แต่ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยคู่กรณีเขาก็ยอมจ่ายแค่ค่าเสียเวลา
ส่วนค่าซ่อมรถอะเขาไม่จ่าย ทีนี้ฝั่งผู้เสียหายก็เลยไปทวงถามเจ้าของรถคันสีดำนั้น
ปรากฏฝ่ายนั้นเขาบอกว่าไงรู้ไหมไม่มีตังค์อยากได้ไปฟ้องศาลเอาเอง เอามาอีกแล้วประโยคนี้ อ้าว
ทีนี้ตัวเธอฝั่งผู้เสียหายแล้วก็เพื่อนก็เลยส่งเรื่องมามาร้องผ่านทางเพจ
บอกว่าตอนนี้อยากให้อยากให้ชัดเจนแล้วเขาก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยนะคะครับ